คุณผู้ชมฮะเจออีกแล้วครับแท็กซี่หัวหมอขอเหมา
น้องจะไปไหนเดี๋ยวพี่ขอเหมาได้ไหม
เพราะรถมันติดเนี่ยถ้าไม่เหมามันไม่คุ้มนะครับ
แต่ผู้โดยสารบอกพี่เป็นแท็กซี่มิเตอร์ก็ต้องกดมิเตอร์สิ
ถ้าไม่กดจะเรียกว่าเป็นแท็กซี่มิเตอร์ได้ยังไง
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในรถแท็กซี่
มีคลิปให้คุณผู้ชมได้ฟังกันด้วยนะฮะ เท่าไหร่คะ อะไรนะ ไม่กดมิเตอร์เหรอคะ สามร้อยห้าสิบครับ สามร้อยห้าสิบบาทครับ ก็คุยเข้ามาเพราะมิเตอร์มันกลับรถมัน อ้าวตอนหนูถามพี่ทำไมพี่บอกว่ากดอะ แท็กซี่มิเตอร์ผมบอกแท็กซี่มิเตอร์ แท็กซี่มิเตอร์ไม่มิเตอร์เหรอโอ้โหเกินไปไหม
แค่รังสิตเนี่ยสิบสองสิบสามกิโล แล้วมันติดอะพี่กดมิเตอร์มา มิเตอร์ไม่อะมันแพงไปอะ เอาละห้าสิบสองร้อย สองร้อยไม่หนูไม่เคยจ่ายเกินสองร้อยเลย ติดมากเลย ขอสามร้อยแล้วกันอะขอสามร้อยแล้วกัน สองร้อยห้าสิบแล้ว
อย่างมากร้อยหกสิบหนูจ่ายให้แท็กซี่ร้อยแปดสิบไปเลยหนูให้ติ๊บอะ
โอ้โหนี่แหละฮะพี่เป็นแท็กซี่มิเตอร์ไม่กดมิเตอร์
แล้วจะมีมิเตอร์ไว้ทำเป็นแท็กซี่มิเตอร์ทำไม
แล้วก็เป็นแท็กซี่เฉยไปเลยสิ เออ อ้างว่ารถติดอีกนะ

เมื่อคุณเป็นแท็กซี่มิเตอร์ก็ต้องกดนะครับ
นี่ผู้โดยสารผู้หญิงไม่ยอมเลยนะ
บอกเศรษฐกิจแบบนี้พี่จะมาเอาเปรียบแบบนี้ได้อย่างไรนะฮะ
เธอก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์ไว้ในโลกโซเชียล
แท็กซี่หัวหมอนะครับอย่าทำแบบนี้กับใครอีกนะฮะ
เธอนั่งรถมาจากไหนถึงเรียกค่าเหมาสามร้อยห้าสิบบาท
เราก็คุยกับเธอนะเธอบอกว่าเรียกจากหน้าห้างดังแถวรังสิต

ปกติเสียค่ารถแท็กซี่เนี่ยไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ
อย่างที่เธอบอกแล้วให้ติ๊บไปอีกยี่สิบเป็นสองร้อยไม่ต้องทอนนะฮะ
แต่มาคราวนี้แท็กซี่นะเหมือนจะกดมิเตอร์อยู่ดี
แต่พอมาถึงจุดหมายปลายทางเนี่ยบอกว่าขอเหมาแล้วกัน สามร้อยห้าสิบ
เธอก็ไม่ยอมนะฮะแท็กซี่ลดลงมาเหลือสามร้อยเธอก็ไม่เอานะไม่ยอมจ่าย
เธอบอกทุกทีมาไม่เกิน๑แปดสิบเอาไปสองร้อย
หลังจากต่อรองกันแล้วก็นี่แหละฮะให้ไปแค่สองร้อยนะครับ
นอกจากนี้เธอยังถ่ายภาพทะเบียนรถแท็กซี่คันนี้ไว้
แล้วจะให้ข้อมูลกับกรมการขนส่งทางบกให้ดำเนินการนะฮะ
บอกว่าไม่อยากให้คนอื่นตกเป็นเหยื่อของแท็กซี่หัวหมอ
ที่เอาเปรียบผู้บริโภคจริงเอาเปรียบผู้โดยสารนะฮะ
จาก ร้อยแปดสิบ จะให้เขาจ่าย สามร้อยห้าสิบ จะเป็นเท่านึงอยู่แล้วนะ
เออจะไปเหมาได้ไงรถติดมันก็ตามมิเตอร์นะ

เดือดร้อนกันทุกคนแท็กซี่เราก็เข้าใจว่าคุณอาจจะไม่มีผู้โดยสาร
แต่ผู้โดยสารเขาก็แบบโอ้โหช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะ